การความคืบหน้ากันก่อนคดีฆ่าคนเร่ร่อน
ก่อนหน้านี้ทราบกันดีนะครับเกิดขึ้นในปฐุมธานี
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้แล้วเมื่อ ศุกร์ที่ผ่านมา ค่ะ
ก็คาดว่าคดีคงจะไม่น่าจะเกิดขึ้นอีก
แต่คำถามคือเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วใครทำ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณ
พื้นที่สะพานกลับรถครับใต้ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
โดยเป็นศพหญิงเล่ร่อนเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าตายไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสภาพศพหญิงเร่ร่อนที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
บริเวณใต้สะพานกลับรถห้าแยกลาดพร้าวโดยสภาพศพนั้นสวมเสื้อสีแดงไม่สวมกางเกง
ข้อมือถูกมัดด้วยเชือกฟางมีบาดแผลถูกทำร้ายด้วยของแข็งที่ศีรษะห้าแผล
และถูกแทงข้างลำตัวอีกหนึ่งแผลนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
พื้นที่โดยรอบนั้นก็พบว่าแผ่นปูนเปื้อนเลือด
มีมีดทำครัวปลายแหลมยาวประมาณเก้านิ้วตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ
ตำรวจจึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบหาลายนิ้วมือต่อไปครับ
จากการสอบถามพยานในพื้นที่ทราบว่าผู้ตายอาศัยอยู่บริเวณจุดกลับรถใต้สะพาน
ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยมานานหลายเดือนแล้ว
แล้วก็เก็บของเก่าขายประทังชีวิต
รวมทั้งผู้ตายก็มีอาการคล้ายกับคนสติไม่สมประกอบ
เบื้องต้นนะครับตำรวจนครบาลพหลโยธินส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อพิสูจน์ทราบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ลักษณะก็คล้ายๆกันกับคดีพบศพคนเร่ร่อนสามศพก่อนหน้านี้ครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
โดยตำรวจฝ่ายสืบสวนจะประสานข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
เพื่อตรวจสอบว่าตกลงแล้ว คดีที่เกิดขึ้นทั้งปทุมธานี แล้วก็ล่าสุดนะครับในพื้นที่
ก็คือบริเวณห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยจุดกลับรถเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไร
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจกองบังคับการปราบปราม
ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยฆ่าคนเร่ร่อนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้เพิ่มอีกหนึ่งคน
ล่าสุดครับพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยอมรับว่า
มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำจริง
ในเบื้องต้นผู้ต้องสงสัยคนนี้ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุหรือเปล่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐ